วิธีการบอกรักคุณแม่ผ่านโซเชียลเขาทำอย่างไรกันบ้างครับ
ให้กับลูกได้อวยพรคุณแม่เพราะว่า

เดี๋ยวนี้คุณแม่ คุณแม่เล่นไลน์เล่นเฟซบุ๊กนะฮะ
หลากหลายรูปแบบทีเดียวนะออกแบบมาให้เลือกใช้กันนะฮะ
โดยสามารถโพสต์ข้อความอวยพรถ่ายรูปแต่งรูป
เลือกรูปสวยของคุณแม่ก็ได้นะฮะ
แล้วก็คุณลูกถ่ายคู่กันตามใจชอบ
แต่งเสร็จปุ๊บก็โพสต์แล้วก็แชร์ลงโซเชียลแท็กคุณแม่ไปด้วย
เพราะคุณแม่บางทีก็เล่นเฟซบุ๊กเก่งกว่าลูกด้วยซ้ำไปนะครับ
จากช่องทางบอกรักแล้วเนี่ยยังมีช่องทางให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมชิงรางวัลด้วยนะฮะ
บอกรักแม่ผ่านโซเชียลลุ้นรับห้องพักฟรีด้วยนะฮะ
ก็ติดแฮสแท็กรักแม่แฮสแท็กวันแม่สองห้าหกหนึ่งแฮสแท็กรักแม่ทุกวันนะครับ
เพียงแค่ในโลกโซเชียลเท่านั้นนะคุณผู้ชม

ของความจริงก็สามารถอวยพรได้
คุณผู้ชมคือนิดเดียวคือคุณแม่อยากเห็นหน้าลูกอยู่แล้ว
ไม่ว่าลูกจะมีหรือไม่มีอะไรกลับไปให้
แค่เห็นหน้าลูกแค่กลับไปกราบท่านเนี่ย
ผมว่าแค่นี้คุณแม่เขาหายเหนื่อยแล้ว
เขาไม่ได้อยากได้สิ่งของของแพง
ไม่ได้อยากได้อะไรไปมากกว่าเห็นหน้าลูกนะ
แต่ว่าบางทีเราเข้าใจว่าลูกทำงานไกลจากคุณแม่ก็ไปก็ไปไม่ได้
แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะแค่เอาหน้าไปให้ท่านเห็น

แค่นี้คุณแม่ก็โอ้โหชื่นใจมากทีเดียว
อย่างน้อยเนาะกลับไปเจอกันสักวันหนึ่งก็ยังดี

กินกับข้าวฝีมือแม่อร่อยที่สุดแล้ว